รายกันบ้างคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องฮือฮากับครอบครัวหนึ่ง
เขาบอกว่ากินหอยแคลงอยู่ดีเจอมุกบางอย่างคล้ายกับมุกเมโลครับ
ไปที่บ้านหลังนี้แล้วไปดูซิว่าเขาจะพิสูจน์กันยังไง
ที่บ้านเลขที่ห้าหมู่สี่ตำบล บัวสลีอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงราย
ไปเจอกับเจ้าของบ้านนะฮะคุณเศรษฐพงศ์ศิวะวงศ์
บอกว่าเขาน่ะให้ตัวภรรยาและลูกสาวไปซื้อหอยแครงมาจากตลาดสด
นี่แงะแล้วเปิดแบบนี้ แบบไหน
ก็กะจะกินแล้วเปิดเจอดิ
ขาวน่ะเม็ดนั้นน่ะ เขาเชื่อเลย
มุกเมโลหรือเปล่าเป็นของมีค่าหรือเปล่า เออ
แล้วเนี่ยถามว่ามันใหญ่โตอะไรยังไงก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก

แล้วถ้าวัดแค่ความยาวเอาประมาณสักเซนนึงได้

พอสมควรนะถ้าความยาวมันสักประมาณเซนนึงอะ
เขาบอกตอนนี้ใส่กล่องเอาไว้อย่างดี

เตรียมส่งไปยังห้องปฏิบัติการตรวจสอบอัญมณีที่เชียงใหม่

เขาอยู่ที่เชียงรายไงแต่จะส่งไปตรวจสอบที่เชียงใหม่นะครับ

ตัวเขาเองและครอบครัวก่อนที่จะได้เจอกับมุกเม็ดนี้
ไปขอพร ไปทำบุญไปขอพรอธิษฐานจิต
ขอให้ครอบครัวน่ะมีแต่ความสุขไปที่ไหนล่ะครับ

แสงแก้วโพธิญาณ อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
ซึ่งเป็นวัดของครูบาอาริยชาติอริยจิตโต

พอไปไหว้พระเสร็จแล้วทำบุญเสร็จปั๊บ

และตอนที่เปิดหอยดูเจอเนี่ย

แล้วด้วยความที่ว่าคงจะเคยเห็นในข่าว
ว่าไอ้มุกแบบนี้ที่อยู่ในหอย
มันมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นมุกเมโล
เพราะบางครั้งมันไม่จำเป็นหรอกนะ
ที่จะต้องเป็นสีชมพูอย่างที่เคยเห็นในข่าว

แต่ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวต้องให้ผู้ตรวจผู้ที่เชี่ยวชาญ

ว่ามันใช่อย่างที่เจ้าของเนี่ย

แล้วถ้าเกิดใช่นะโอ้มูลค่าก็มหาศาลอยู่

ซื้อ หอยแล้วมีตะตุ้งสตังแถมมา ดีจังเลยอะเออ อืม